ติเหตุซ้ำซ้อนชื่อมันบอกอยู่แล้ว

ก็เวลาเกิดอุบัติเหตุเนี่ยนะครับ
ข้างหน้าเนี่ยเขาก็มีการเตรียมการ

เปิดไฟวับวาบคุณผู้ชม

แล้วมันมักจะเกิดขึ้นซ้ำๆดูเหตุการณ์นี้ครับ

คุณผู้ชมเห็นที่มันตะแคงขวางถนนอยู่ไหม
น้ำแข็งเห็นไหมดอมเห็นไหมนั่นคือรถพ่วง

เหมือนพยายามเบี่ยงหลบเหรอ?
หรือว่ายังไง หรือถนนตรงนั้นมันต้องเป็นอะไรหรือเปล่าพี่เบิร์ตคือมา
มาเร็วมาเร็วแล้วเขาบอกว่าไม่เห็นนี่ไง

เพราะมันไม่คิดว่าจะมีอุบัติเหตุอยู่ข้างหน้า
เอามาดูเที่ยงคืนได้มั้ง
เที่ยงคืนกว่าสิบสี่ตุลาคม
นี่คือถนนสายเอเชียขาเข้า
กรุงเทพมหานครที่ตะวนหันตรา
อำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
อาสาสมัครสมาคมอายุทยารวมใจ
หน่วยกู้ภัยอายุทยาเข้าตรวจสอบอุบัติเหตุ
นอนอยู่ก่อนแล้วคือรถพ่วงสิบแปดล้อครับเสียหลักขวางถนนอยู่

คนขับได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยหัวแตกมีแผลที่ข้อศอกนะครับ
คือปรากฏว่าระหว่างที่กู้ภัยเขาเข้าช่วยนะครับ
อีกคนก็โทรหาประกันภัยอีกคนก็นะครับโทรหารถยก
จู่รถพ่วงอีกคันหนึ่งขับมาคุณผู้ชม
ขับมาเร็วเร็วเลยล่ะเนี่ยขนาดในในภาพนี้เรายังเห็นเลยว่าเร็ว
เสียหลักมาอีกคันครับพุ่งเข้าหากู้ภัยนะครับ
พุ่งเข้าหาเหตุการณ์ที่อยู่ข้างหน้าโอ้โหต่างคนต่างกระโดดหลบ
แม่หนีตายก่อนแล้วครับคนขับรถพ่วงคันที่สองอ้างบอกว่า
คุณผู้ชมดูนะอุบัติเหตุซ้ำซ้อนมันจะเกิดขึ้นแบบนี้
ตอนขับมาถึงจุดเกิดเหตุไม่ทันเห็นครับ
ไม่ทันเห็นรถพ่วงพลิกคว่ำอยู่ข้างหน้า
เนื่องจากเขาเนี่ยขับลงสะพานมาแล้วมันมืดนะครับ
เห็นอีกทีคือถ้าพี่บอกว่าพี่ขับขึ้นสะพานมา

น่าจะเห็นนะ เออก็ใช่ไงนี่แหละนะครับ

แต่พี่เบิร์ตต้องดูนะอันนี้ขนาดกลวยที่เขามาตั้ง
มันไม่ได้มีไฟวับวาบอะไรเลย ใช่

แต่พอซูมไปอ้าวมีกลวยอยู่ด้วยเหรอ
นี่แหละนี่แหละไฟถนนที่ส่องมันอาจจะไม่พอมันอาจจะมืด
รถเสียหลักนะครับอุ้ยท้ายมันเฉียวไปนิดเดียว

แล้วก็รถที่ตามมานะครับ
คุณให้พึงสังวรไว้ก่อนเลยว่าข้างหน้ามันต้องมีอะไร
ไม่งั้นอุบัติเหตุซ้ำซ้อนนะน่ากลัว